มาต่อกันที่เรื่องของเด็กใกล้จะเปิดเทอม
ต้องบอกว่าภาระจะเกิดขึ้นทันทีกับคุณพ่อคุณแม่
ชุดนักเรียนเอ่ยค่าหนังสือเอ่ยค่ากระเป๋าค่ารองเท้า

มันมาเยอะมากสิ ค่าพวกนี้คุณผู้ชมคะเราแน่นอนว่าเดี๋ยวเราไปดู ใช่
เพราะว่ามีผู้ปกครองหลายคนต้องขนของในบ้านไปจำนำ
ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเก่าแบบนี้ก็ตาม
อันนี้เก็บมาไว้ระดับเขาบอกว่าโอ้โหมีอายุสี่สิบห้าสิบปีคุณอริยา
เนี่ยนะคะต้องเอามาจำนำค่ะ
เพราะว่ามีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดตรังค่ะ
ก็คงจะเป็นคุณแม่นั่นแหละนะเอาธนบัตรรุ่นแรกแรกเลย

คือเห็นแบงค์ห้าบาทแบงค์บาทนึงนี่คือนานมากแล้วนะ
ใช่อันนี้ต้องบอกจริงนะพูดกันเลยว่ามันมีมูลค่านะคะคุณผู้ชม
ถ้าเอาจริงเนี่ยตอนนี้มีทั้งห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยบาทเขาบอกว่ารุ่นแรกเลยแล้วก็มีแบงค์พันธุ์รุ่นแรกด้วยนะ
คือเจ้าตัวบอกว่าเก็บสะสมไว้นะมีอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี
อย่างที่บอกตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่านั่นแหละสุดท้ายต้องไปจำนำค่ะนะคะ
ที่นครตรังนี่แหละในราคา หกพัน บาทเธอบอก

มันใกล้จะเปิดเทอมสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้แล้ว
แต่เงินไม่พอนั่นแหละค่ะ
เพราะค่าใช้จ่ายมันเพิ่มมากขึ้น อันนี้อย่าง
ทีนี้มีชาวบ้านด้วยบางส่วน

ก็จะมีการเอานำเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือทำมา
หากินของเก่าโอ้กระทะทองเหลืองทองแดงมาหมด

แหมเขาบอกว่าไปจำนำแบบนี้นะ
ก็ไม่ได้มาถ่ายถอนหรอกจนหลุดจำนำก็มี

บางรายการมีการจำนำไว้ที่ร้านแห่งนี้
ที่โรงรับจำนำแห่งนี้สิบปีที่แล้ว

คือมันหลายปัจจัยไปหมดคนก็เลยเอาของมาจำนำบางคนนะเอาของมาจำนำร้องไห้ไปด้วย
บางคนเอาสิ่งของมาขอแลกเงินก็มี

เพราะว่าต้องเอาเงินไปใช้กินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แล้วก็ไปจ่ายพวก ค่า ชุดค่าลอง ลง มาจาก
อะไรของลูกเนี่ยจะเปิดเทอมแล้ว
ส่วนมากจะเป็นของเก่าหรือของโบราณที่เก็บมา
อย่างเช่น ตอนนี้ก็มีหม้อทองเหลืองหม้อทองแดง
ชุดทำขนม บางอย่าง
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ
นะครับที่มาจำนำอยู่
มีบางคนที่เข้ามาแล้วมาทั้งน้ำตา
แล้วเขาแบบขอร้องให้ช่วยรับจำนำสิ่งของอะไรไว้มีบ้างไหมคะ ก็

แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถรับได้
ทางสถานธนานุบาลก็จะมี การบริจาคสิ่งของบางอย่าง
หรือเป็นจำนวนเงินเล็กน้อยให้ไปเพื่อไปใช้ พอประทังไปก่อนนะครับ
ก็เห็นใจนะคะสำหรับหลายคนที่จะต้องเอาของไปจำนำแบบนี้
ทีนี้ไปดูที่พวกร้านรับปักชื่อแล้วก็แก้ชื่อในชุดนักเรียนกันบ้าง
ที่เขตเทศบาลนครราชศรีมาค่ะ
เขาบอกโอ้โหคึกคักเลยกลับมาคึกคักรับเปิดเทอมนี้นะคะ
ผู้ปกครองแห่เอาชุดนักเรียนทั้งเก่าทั้งใหม่อะนะไปปักชื่อนะคะ
เป็นจำนวนมากบางคนเอาชุดเก่าไปนะก็ไปล้อเอาชื่อเก่าออก
เพราะว่าอาจจะได้รับมาจากพี่จากนอกจากคนรู้จักนะคะ

ทีนี้เนี่ยร้านช่างสมัครปักชุดนักเรียน
ก็มีผู้ปกครองนักเรียนไปนั่งรอรับเสื้อนักเรียนที่สั่งทำเอาไว้ค่ะ

ทางด้านเจ้าของร้านค่ะคุณพี่สุจินันมีแก้วอายุสี่สิบหกปี
บอกกับเราว่าส่วนใหญ่มันจะมีงานแก้ไขชุดนักเรียนเก่าทั้งนั้น
ปักเสื้อใหม่เอาจริงมันไม่เยอะหรอก
เพราะคนไม่ค่อยได้ซื้อชุดนักเรียนใหม่
หลายคนอยากจะใช้ของเดิมเพราะว่าหลายคนต้องเอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ผู้ปกครองบอกว่าที่นำเสื้อนักเรียนตัวเก่าของพี่มาแก้ไขให้น้องบ้าง
เพราะว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ดีนะคะ
แล้วก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าเดี๋ยวจะเรียนออนไซต์เต็มรูปแบบหรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวสุดท้ายก็อาจจะกลับไปเรียนออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ค่ะเข้าใจเลยอะคือเมื่อก่อนเห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมเด็กเนอะต้องใส่กระโปรงแบบยาวเท่าตะตุ่ม
เพื่อนคนอื่นเขาใส่แค่เข่าเองพอตัวเองมาเป็นแม่เพิ่งรู้ว่าอ๋อเออเด็กโตเร็วอะ
แล้วยิ่งช่วงยุคแบบนี้เนี่ยของแพงค่าแรงถูก
มันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาแบบนี้ค่ะ ค่ะ